คุณผู้ชมเห็นน้ำแบบนี้อันนี้ทุกคนกรุงทุกคนเมือง
เดี๋ยวไปดูเรื่องท่อระบายน้ำของทุกชาวบ้านที่กาลสินกันหน่อยดีกว่า
เขาบอกว่าเนี่ยการวางท่อระบายน้ำหรือว่ากำแพง
ข้างถนนแล้วทำไมมันสูงมาขนาดนี้
แล้วนี่เป็นงบของทางเทศบาลตำบลกุดสิมที่มีการดำเนินการ
นี่คุณเห็นไหมเขาเอาตลับเมตรวัดความสูงของท่อระบายน้ำ

คุณดูสิคือมันสูงมาจากพื้นถนนนะคะจนเพจดังเขาเอาไปแชร์โพสต์ภาพนี้
แล้วก็บอกนะบอกว่าท่อระบายน้ำที่บ้านสร้างแบบนี้เหรออบต.
จริงเขาใช้คำไม่สุภาพกว่านี้นะคะ
บอกว่าอยากเผางบให้หมดปีงบประมาณใช่ไหมเอาไปพัฒนาอย่างอื่นก็ได้
พอชาวบ้านโวยก็ดูวิธีแก้ปัญหา
เอาบันไดเหล็กแถมมาให้ลูกบ้านเทศบาลตะบนกุฎฉิมแบบนี้

แล้วมันมีไอ้ที่เป็นเหมือนกับเป็นทางเดินขึ้นนะคะ

ทีนี้คนในโลกโซเชียลมีเดียแสดงความคิดเห็นกันเพียบค่ะ
แต่ว่าเราอย่าฟังความด้านเดียว
เราไปดูหน่อยว่าหน่วยงานเนี่ยเขามี

ใช่ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปถึงบริเวณนี้แหละ

บางจุดท่อระบายน้ำหรือว่าทางระบายน้ำ

บางจุดนะสูงห้าสิบเซนติเมตร

มันมองเหมือนเป็นกำแพงมากกว่าเป็นรางระบายน้ำอีก

เพราะมันขึ้นสูงขึ้นมาแบบนี้
แล้วทีนี้ค่ะเราก็เห็นสามท่านที่อยู่ในภาพนี้นะคะ

มีนายอำเภอเขาวงก็คือนายเทพรัฐตันตยานนท์
ก็เรียกเลยให้นายวิชัยกว้างสวาสนายกเทศบาล
บลกุดสิม แล้วก็ทางด้านนายเฉลิมวิทย์เผือดผุดผอ.กองช่างเทศบาลตำบลกุดสิมให้ลงพื้นที่หน่อยไปตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งพอลงพื้นที่หน่วยงานลงไปตรวจสอบเขาก็ยอมรับนะคะว่าตรงนี้เป็นงบก่อสร้างของเทศบาลตำบลกุดสิมวงเงินตรงนี้คือ สามแสน บาทค่ะมีการอนุมัติเรียบร้อยผ่านสภาเทศบาลตำบลกุดสิม

พอกองช่างบอกว่าโครงการนี้จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
ทีถนนตรงนี้นะคุณผู้ชมมันเป็นลักษณะเป็นแอ่งกระทะ
เวลาฝนตกมันก็จะท่วมขังอยู่แล้ว
แล้วก็ทางเทศบาลมีการทำเรื่องจะสร้างถนนตรงนี้เอาไว้
แล้วมีงบเหลือจ่ายอยู่ สามแสนบาท
ทีนี้ สามแสนบาทคุณสืบสกุลมันทำถนนตรงนี้ไม่พอเขาก็เลยบอกว่าอะงั้นทำเป็นการก่อสร้างทางระบายน้ำรางระบายน้ำก่อนละกันมันใช้งบน้อยกว่าถนน อะตรงนี้เข้าใจนะ อ่า ครับ เหรอฮะ เข้าใจได้ว่า ถ้ามันมี
แผนต่อเนื่องแต่ก็ต้องดูว่าแผนต่อเนื่อง
มันจะต่อเนื่องแค่ไหนหรือทิ้งระยะไปนานแค่ไหนนะฮะ
อันนี้ยังไม่หมดนะคะเขาบอกด้วยว่า
ในที่ประชุมทักท้วงเอาไว้แล้วนะว่าจะดีเหรอ
ถ้าเกิดว่าทำเนี่ยยังไงถนนมันต้องสูงกว่าเดิมอยู่แล้ว
แล้วเราไปสร้างทางระบายน้ำก่อน
แต่ที่ประชุมเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เริ่มทำเนี่ย

ทำได้แต่ถนนน้ำมันก็จะท่วมอีกค่ะ

ใช่เขาสัญญาแล้วเขาก็เลยบอกว่า
ยังไงก็ตามตัดสินใจทำรางระบายน้ำท่อระบายน้ำตรงนี้ก่อน

ส่วนที่บอกว่ากระทบกับบ้านของชาวบ้าน
บอกว่าบ้านแถวนี้มีอยู่สี่หลังที่ได้รับความเดือดร้อน
ก็คือแก้ไขปัญหาเบื้องต้นคือเอาบันไดมาวางพาด

แต่ทีนี้นายอำเภอก็รับฟังนะ

ยังไงก็แล้วแต่จะต้องชี้แจงปัญหานี้

เพราะว่าการที่เราสร้างก่อนแบบนี้มันกระทบสิทธิ์ของประชาชน
แล้วมันเป็นการทำละเมิดทางปกครองด้วย

ต้องไปเจรจากับชาวบ้านเพื่อหาทางออกนะ
ถ้าเกิดชาวบ้านเขาบอกว่าโอเครอถนนได้
ก็รองบมาแล้วก็รีบทำถนน
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่เอาไม่ไหวเลย
ทางระบายน้ำท่อระบายน้ำมันสูงขนาดนี้

แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทำความเข้าใจกับชาวบ้านนี่แหละ

ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าต้องทุบท่อระบายน้ำทิ้งอีก

หรือว่าต้องรอทำถนนอีกก็ไม่รู้ว่าต้องรอเมื่อไหร่
แต่เขาสัญญานะคุณอาริยาพูด

แล้วก็เรื่องนี้ในรถปลดทุกข์เขาก็ตามอยู่ด้วย
คุณผู้ชมที่มีเหตุจะร้องทุกข์ก็ร้องเข้ามาได้นะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ของรายการรถปลดทุกข์ของเรา